มาถึงข่าวนี้แล้วที่เราชวนคุยกันตอนต้นรายการ
ตบสนั่นลูกค้าหื่นพุ่งจับนม
อ้างหลงรักนะครับ
พี่ผู้หญิงท่านนั้นแหละที่ยืนอยู่ระหว่างดอมกับน้ำแข็ง

จับมับเขาให้
ตัด
จับมับเขาให้

จับมับเขาให้

แม่

เขาดำเนินการตามกฎหมาย นอก